สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมามีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับรายงานมาแล้วนะครับว่าเริ่มมีฝนโปรยปลายในพื้นที่เกิดขึ้นและแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปถึงเช้ามีหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังหน่อย
เพราะคาดการณ์ว่าฝนจะตกต่อเนื่องแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติต่างๆพื้นที่เหล่านี้คือจุดไหนบ้างและปัจจัยเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้น
เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเรา
คำนวณตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ไปจนถึงสองทุ่มของคืนวันพรุ่งนี้
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียวดีนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
สีเหลืองคือจุดที่มีการตกสะสมจนอาจจะนำไปสู่การเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
ถ้าคำนวณต่อเนื่องไปหลังจากนี้
จะพบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นแผ่มาจากบริเวณทางตอนล่าง

จุดที่มีปริมาณฝนตกสะสมเยอะหน่อยส่วนใหญ่นั้น
จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ปัจจัยหลักนั้นเป็นปัจจัยที่ทีมข่าวพยากรณากาศ
ก็คือการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งก่อตัวอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้

แล้วก็มีการพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
เหนียวนำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาละทีเดียว

แน่นอนครับกลุ่มเมฆเหล่านี้จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไหนของเรานะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีการคาดการณ์ว่า
มีแนวโน้มที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ก็จะเคลื่อนที่มาปกคลุมในเมืองไทยของเรา

วันนี้มีการเคลื่อนที่มาผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่า
ได้รับอิทธิพลจากหย่อมฝนหย่อมนี้
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแน่นอน
สภาพอากาศในระยะนี้ต้องเฝ้าตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนอกจากจะตรวจสอบ
ทางระบบเทคโนโลยีต่างแล้ว
การตรวจสอบจากสิ่งมีชีวิตรอบตัวนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่
ภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานั้นมีการส่งผ่านรุ่นต่อรุ่น
อย่างเช่นที่นี่ครับบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่
เขาใช้วิธีสังเกตนกนางแอ่นนั่นเองนะครับ
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นชื่อว่า

วิธีสังเกตก็คือถ้าหากวันไหนอากาศร้อนแดดจ้า
นกนางแอ่นจะบินผ่านตัวเมืองนครศรีธรรมราช
่งหน้าไปยังเทือกเขาหลวงเพื่อหาอาหารกินไกลครับ
แต่ถ้าหากวันไหนมีการคาดการณ์ว่าวันนั้นฝนจะตก
นกนางแอ่นจะบินหากินอยู่ใกล้รังนะครับ

ดังนั้นถ้าหากชาวบ้านสังเกตว่านกนางแอ่นหากินอยู่แถวคอนโด
นกนางแอ่นไม่ไปไกลแสดงว่าวันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
แต่ถ้าหากนกนางแอ่นไม่บินออกจากรังเลย
นั่นก็หมายความว่าวันนั้นอาจจะมีฝนตกหนักในพื้นที่นะครับ
นี่คือเกล็ดความรู้ที่นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกัน

แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ